หลังจากช่วงที่แล้วคุณปอได้จัดลำดับราคาสินค้าจากต่ำสุดไปหาสูงที่สุดเรียบร้อยจะถูกต้องกี่ลำดับรับเงินรางวัลกลับบ้านเท่าไหร่ไปชมพร้อมกันเลยครับ
และเราก็กลับมานะคะกับรายการแก๊งป่วนด้วนราคาอยู่กับน้องชายคนนี้ค่ะเอวดีสุดๆไปเลยคุณปออนบนะครับ
ไม่น่าจะได้เลยครับผม เนอะเมื่อกี้ตอน
อะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเอลจะช่วยน้องปอได้หรือเปล่านะคะมาดูกันกับคำเฉลยนี้ค่ะ
และราคาแป้นหมุนแต่งเค้กอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาท เฮ้ยถือว่าเปิดประเดิมมาด้วยราคาดีนะ ร้อยหนึ่ง และต่อมานะคะถ้วยตวงสี่ถ้วยนี้ โอเคโอเคครับหนึ่งร้อยบาท
จะต้องแพงกว่าหนึ่งร้อยบาทถึงจะเริ่มสะสมนะคะ
และราคาถ้วยตวงทั้งสี่ถ้วยตรงนี้ ราคาอยู่ที่ ตวง
แพงกว่าแพงกว่า ร้อยแปดสิบโอ้ แจ๋ว
ตอนนี้น้องปอสะสมไปแล้ว
เอาล่ะที่ร่อนแป้งนะน้องปอยจะต้องแพงกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบบาท

และที่ร่อนแป้ง ที่อยู่ตรงหน้าเราทั้งสองคนนี้ รา

เออ
โหทำไมมันถูกอะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า

ต่อไปผมไม่ร่อนแล้วผมตวงอย่างเดียว

ตอนนี้หมดสิทธิ์ลุ้นรับสามหมื่นบาทแล้วนะคะ
แต่มีโอกาสสะสมนะคะอีกข้อละ ห้าพัน บาท
ถ้าทำให้แพงขึ้นได้เรื่อยนะคะ
ราคากลับไปตั้งต้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ต้องมาดูว่าที่ตีไข่จะแพงกว่าหรือเปล่า

ขอให้ที่ตีไข่ราคาแพงกว่า๑แปดสิบบาทกันแล้วกันนะคะ

ใช่ถ้วยตวงยังแพงกว่าอยู่นะ

สำหรับที่นวดแป้ง
ขอให้ที่นวดแป้งราคาแพงกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบบาท

บาท โอ้ทำไมมันถูกจังเลย

เป็นไม้โอ๊ก ตัวนี้อาจจะเป็นแบบไม้สังเคราะห์ อ๋อ

ไม่ค่อยชินเพราะว่าเวลาตอนเรียนอยู่ที่ซานฟรานอะไรอย่างเงี้ยครับผม ค่ะ

ซันฟารีเวิลด์ซันฟารีเวิลด์
เรามาดูเฉลยการเรียงลำดับราคาที่ถูกต้องกันสักหน่อยดีกว่า
อุปกรณ์ทำขนมที่ราคาต่ำที่สุดในห้าชิ้นนี้ก็คือ
แป้นหมุนแต่งเค้กราคาหนึ่งร้อยบาท
และชิ้นที่ราคาสูงที่สุดคือ
ชุดถ้วยตวงราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ที่คุณปอไปวางเป็นลำดับที่สองนั่นเองล่ะครับ
ตอนนี้มีผลงานอะไรให้เราได้ภูมิใจกันบ้าง?
ครับผมตอนนี้มีเพลงครับผมให้ได้ฟูกันนะครับ

โปรดเธอคนดีให้พี่เอาใจ

เพราะเธอคนดีพี่เอาใจ
ฉันรักเอาใจ
จะยอมให้เธอเอาไปทั้งตัวและใจ
เธอเอาไหมพี่ยกให้ไปเลย โอ้ยสุดสุด

จ้างได้พี่ของพ่วงไปกับน้องปอด้วยนะคะ

คุณปอรับเงินรางวัล ห้าพัน บาทกลับบ้าน
แฟนอย่าลืมติดตามผลงานของคุณปอกันด้วยนะครับ
ช่วงหน้ามีผู้เข้าแข่งขัน
ท้าดวลราคาคนต่อไปรออยู่พักสักครู่เดียว